เอาละครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวเรื่องของจิตอาสากันบ้างดีกว่า
อาทิตย์ที่ผ่านมาผมพูดถึงคุณตำรวจใช่ไหม
ใช่ ตำรวจ เลี้ยงแกะ คุณ ตำรวจ เลี้ยงแกะ
แล้วก็พาน้องหนูเด็กเข้าโรงพัก
เพื่อเป็นการสารสัมพันธ์ที่ดีไปเรียนรู้นะครับ
มาวันนี้พูดถึงเรื่องพี่ทหารกันบ้างดีกว่า

นวดนี่แหละนวดข้าว
จะบอกเลยติดนวดเหมือนคุณชนะเปล่า
ไม่นวดไม่เกี่ยวอะไรผมไม่ได้เมื่อยขนาดนั้น

บางทีเราไปออกกำลังกายเล่นกีฬาเตะฟุตบอลแล้วก็มีเมื่อยแข้งเมื่อยขาบ้าง
วดข้าวครับน้องใบตองครับ ดีทำดีกว่าคุณเยอะ เขาเป็น
อาสาน้องใบตองเกี่ยวอะไรกับผม
นี่เขาทำดีแบบนี้เราก็ต้องชื่นชมสิครับคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะนี่แหละครับพันเอกโคสิตพงศ์นินเอกนะครับ
ผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
จังหวัดบึงกาลเขาก็ทราบข่าวว่าชาวนาเนี่ยเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ทีนี้ก็ไม่รีบไม่รอช้าเลยนะครับก็นำกำลังพลทหารในสังกัด
ออกมาช่วยชาวนานวดข้าวทันทีอ่าสมัยก่อนเนี่ย
ในการนวดข้าวมันใช้เวลานานโอ้โหใช้มือแรงคนนะนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ง่ายนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับก็โยนไปในเครื่อง
สักครู่ที่เห็นกันนะครับมันก็จะแยกสั่งข้าวกับข้าวออกมา
แป๊บเดียวก็เสร็จแต่ก็ต้องใช้กำลังคนอยู่เยอะพอสมควรนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยชาวนาก็ได้รับการช่วยเหลือจากพี่ทหารนวดข้าว
จนได้มาสามสิบแปดถุงปุ๋ยเลยทีเดียว จากนั้นนะครับก็นำขึ้นไปเก็บในยุ้งฉาง
เป็นอย่างดีโอ้โหช่วยทั้งนวดช่วยทั้งเก็บเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับ

ถูกต้องก็ถือว่าเป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีแล้วก็สร้างความสัมพันธ์อันดี
ช่วยชาวนาในการลดต้นทุนค่าแรงด้วยนะเพราะว่าชาวนาเขาอาจจะทำคนเดียวไม่ได้ไง
แล้วก็ต้องไปเสียตังค์จ้างคนนู้นจ้างคนนี้มาช่วยไม่ต้องไปจ้าง
เรียกพี่ทหารมาจัดการให้เรียบร้อยเลยครับ
ที่ทำนาพี่ทหารเขาก็ไปช่วยดำน้ำท่วมพี่ทหารเขาก็ไปช่วย
นี่เก็บเกี่ยวข้าวพี่ทหารก็มาช่วยนวดข้าวอีก
ยอดเลยนะครับ ทหารทำได้ทุกอย่างจริงนะ
คืนความสุขให้กับคนไทย ครับ ใช่ น่า รักจริงๆ เลยเนี่ยมีความสุขทุก วันเลย
ติดนวดแบบนี้ดีคุณชนะดีนะคะ